มาดูเรื่องดราม่าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะมาอีกแล้วเรื่องภาพถ่ายอาหารกลางวันของเด็ก เด็กควรได้ทานกี่หมู่คะคุณ ค่ะ
ห้าหมู่สิ ก็ต้องครบห้าหมู่ใช่ต้องกำลังโตไม่ใช่แค่นั้นอาสารอาหารมันต้องไปหล่อเลี้ยงสมองในการเรียนนี่คือสิ่งที่น้องได้ค่ะ
ฮะ แค่ นี้เหรอ เนี่ยค่ะก็เนี่ยแต่ว่ามีให้คุณเลือกสองอย่างนะ คือไข่ต้มอันนี้นะหนึ่งเมนูอันนี้คือหนึ่ง เมนูละ อ๋อ อันนี้ไข่ ดาว ไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาวเนี่ยคือหนึ่งเมนูละอีกอันนึงเดี๋ยวจะมีภาพเป็นเหมือนปีกบนไก่อะคุณสองชิ้นอันเนี้ยคือจะเลือกเลือกอะเลือกอันไหนก็ได้
ดิฉันมองยังไม่เห็นผักเลย ก็ก็ไม่มี ใช่ มีแต่โปรตีนและคาร์โบไฮเดรต แล้ว ไม่มีอย่างอื่นให้เลือกแล้วเหรอครับ เออ เออ ผล ไม้อะคุณ ผัก ไม่มีค่ะก็มีให้เลือกเขาบอกว่าเนี่ยให้เลือกแล้วนะคะทีนี้มันกลายเป็นดราม่าเพราะอะไรคุณแม่เนี่ยเขาสงสัยมาตลอดก็ไม่อยากจะให้เป็นเรื่องแต่งงว่าลูกย้ายโรงเรียนมาเนี่ยแล้วทำไมจ่ายค่าอาหารนะคุณเทอมละ สามพันห้าร้อย ต่อคนนะ ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะเทอมละ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนแต่ทำไมอืม
กบอกแม่ห่อข้าวไปให้กินที่โรงเรียนหน่อยได้ไหมก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าเอ๊ะสงสัยคงไม่ชอบรสชาติอาหารหรือเปล่าโดยคุณแม่ท่านนี้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วบอกว่าขอเล่าประสบการณ์ค่ะตั้งแต่ย้ายโรงเรียนมาลูกสองคนกินข้าวโรงเรียนสองครั้งแล้วไม่ยอมแตะอีกเลยขอให้แม่ห่อข้าวมาให้ผ่านไปหลายเดือนเราเองก็ห่อไปบ่นไปเอ๊ะทำไมเสียเงินแล้วค่าอาหารก็เทอม

แบบนี้บอกว่าแม่บอกเอาจริงๆแม่ไม่อยากให้เกิดดราม่าอะไรหรอกนะแม่แค่อยากได้ร้องความยุติธรรมความเป็นธรรมเพราะว่ามีลูกสองคนคนหนึ่งอายุแปดขวบอีกคนหนึ่งอายุสิบสองขวบเรียนที่โรงเรียนนี้เสียค่าเทอมเท่าไหร่รู้ไหมคะคุณ ไม่ใช่ถูกนะ สามหมื่นห้าพัน นี่เป็นโรงเรียนเอกชน สามหมื่นห้าพัน นะคะต่อคนแล้วค่าอาหารคือเสีเท่าไรครับโอ้โฮ อืม ค่ะยค่าเทอม สามหมื่นห้าพัน เนี่ยตกคนละกลายเป็นโอ้โหค่าเทอมคิดเป็นค่าอาหารออกมาอีก สามพันห้าร้อย บาทแม่บอก สามพันห้าร้อย บาทที่ต้องจ่าย
ค่าอาหารของลูกแต่ลูกกินไม่ได้ให้ทำยังไง แล้วประเด็นคือลูกเป็นมุสลิมด้วย กินหมูไม่ได้ก็กลายเป็นว่ามีให้เลือกแค่นี้ อาหารตามเมนูประจำวันจะจัดให้เฉพาะเด็กที่นับถือศาสนาอื่นๆโรงเรียนเก็บเงินเท่ากันกับ
ที่กินได้ตามปกติเหรอ นี่ คือความสงสัยของแม่ อ้าวนี่ แปลกนะวันอังคารเนี่ยมีหมูหวานแต่ว่าลูกคุณแม่เป็นมุสลิมแล้วเขาจะกินยังไง
ทำอาหารแบบนี้ให้พอมุสลิมก็จะแยกออกมา จะแยกออกมาแล้วคุณเห็นถาดใช่ไหมถาดที่มันเป็น เป็นเออเป็นถาดหลุมแล้วมันมีซีลอะเออมีซีลพลาสติกอะ เออเป็นหลุมๆ
คืออันไหนถาดไหนที่มีซีลพลาสติกเด็กจะรู้ว่านะของมุสลิมคือเขาจะแยกมาต่างหาก ใช่แต่เด็กคนพุทธก็จะแบบมีเมนูแบบหลากหลาย ก็เลยกินได้แค่นี้
อาหารเพิ่มเติมมาให้ไหมเอาอย่างนี้คุณผู้ชมลองฟังเสียงดูดีกว่าค่ะ ทุกคนก็ให้ความเห็นมาว่าเนี่ย

แล้วก็เออเออเอองั้นก็เราก็ขอดูรูปกันพอดูรูปออกมา
อาหารเด็กมุสลิมก็อย่างที่เห็นนะให้เลือกไก่หรือว่าไข่
แต่ว่าถ้าเป็นเด็กพุทธอะมันก็ตรงกับตามเมนูที่เขาโชว์อยู่ในตาราง

ก็คือเป็นข้าวผัดมีซุปแล้วก็มีขนมปัง อื
เราก็เลย เออ เราก็เลยเฮ้ออย่างนี้แล้วยังโอเคเหรอ
อืมอ่าทีนี้ลองดูค่ะโรงเรียนจะช่วยเหลือได้ยังไงบ้างคะเนี่ยหลังเกิดเรื่องคุณแม่บอกว่าไปพูดคุยกับท่านผอแล้วนะแต่ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรแม่บอกด้วยอ้าวกลายเป็นเหมือนแม่เป็นแกะดำแล้วว่าตอนนี้ ผู้ปกครองบางคนไปว่าคุณแม่ด้วยบอกทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง อ้าวแล้วทีนี้ทำยังไงอะคะเรื่องนี้มันถึงขั้นจะต้องย้ายโรงเรียนเลย อืมอ้าว
รือเปล่า แม่บอกว่าอาจจะต้องย้ายลูกไปเรียนที่อื่น เพราะว่าจะให้ลูกทนอยู่แบบนี้ก็คงจะไม่ไหวค่ะ อืม โรงเรียนใช่ อืมเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าทางโรงเรียนจะมีคำชี้แจง เพิ่ม